พาคุณผู้ชมไปดูที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางเอ่อลำพูนกันหน่อยนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์คนกลาง สองพันสิบเก้า ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งดื่มเมาได้ที่ค่ะ
ไปอยู่บนเวทีรำวงย้อนยุคไม่พอใจ
เพราะว่าระวงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะยุติการแสดงแล้ว
เพราะว่าเที่ยงคืนแล้วนะคะเมาค่ะเอะอะโวยวาย
และสิ่งที่เขาทำคืออะไรเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เอามาโพสต์เอาไว้นะคะพร้อมกับข้อความระบุว่า

ชรบก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเองนะคะ
เป็นเหตุการณ์โต้เถียงระหว่างผู้ชายคนที่ถอดเสื้อ
ซึ่งเป็นคนต่างถิ่นมามีเมียเป็นคนลำพูนค่ะ
กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่พยายามที่จะเข้าไปห้ามปราม
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนที่ถอดเสื้อไม่ยอมฟังนะ
อารวาสชี้หน้าด่าเจ้าหน้าที่ตามคลิปนี้เลยนะคะ
พร้อมทั้งขู่อาฆาตบอกว่าจะให้พ่อที่เป็นทหารมาเอาคืน
นี่ไงงัดพ่อมาสู้นะฮะ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นคือเที่ยงคืนเมื่อวานนี้
ในงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุเก่าแก่วัดป่าพลูจังหวัดลำพูน
ทีนี้ทีมข่าวสอบถามไปที่คนที่เห็นเหตุการณ์
ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายในคลิปที่ถอดเสื้อเนี่ย
เขามาดูการแสดงรำวงย้อนยุคกับน้องชาย
ปรากฏว่าพอถึงเวลาใกล้เที่ยงคืนทางโฆษกประกาศเลยว่า
หยุดการแสดงแล้วนะแถมให้อีกเพียงสองเพลงเท่านั้น
ปรากฏว่าผู้ชายคนที่ถอดเสื้อค่ะของขึ้น
กระโดดขึ้นมาเวทีเลยค่ะมาเอะอะเสียงดังโวยวาย
ทีนี้ทางชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก็คือชรบ
เขาก็เลยเข้าไปห้ามปลามบอกว่าให้ลงมาจากเวทีซะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยทั้งผู้ชายที่ถอดเสื้อแล้วก็น้องชายเนี่ยเขาไม่ฟังนะ
ซ้ำคนที่เป็นน้องชายเนี่ยง้างหมัดต่อยเจ้าหน้าที่ก่อนด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยคว้ากระบองมาฟาด
จนก็เลยมีการชกต่อยชุลมุนชุลเกเกิดขึ้นบนเวที
ก่อนที่ญาติฝ่ายเมียเนี่ยญาติฝ่ายเมียของผู้ชายกลาง สองพันสิบ
จะเข้ามาเข้ามาบนเวทีขึ้นมาบนเวทีจับแยก
แล้วก็พาตัวกลับบ้านไปสงบสติอารมณ์ในที่สุดนะคะ

คือเอาจริงวงลงทีไรเป็นเรื่องทุกทีเลย

จริงไหมถ้าคุณอยากสนุกต่อจ้างเขาเพิ่มสิคะ
ไม่ต้องจ้างไปเปิดเพลงที่บ้านเลยอยากเปิดเพลงอะไรเอาเลยเต็มที่เลย
คือเขาจ้างมาเวลาเท่านี้เขาต้องให้เขากลับบ้านไปนอนกันบ้าง